ที่ผู้ใหญ่บอกไม่ใช่เงินซื้อขายตำแหน่งทั้งสิ้น

ไม่เคยกู้ค่ะ
เพราะว่าให้เขามาขอโทษเลยค่ะ
ขอโทษหนูจะฟ้องกลับค่ะเพราะหนูไม่เคยกู้เอาหลักฐานมาค่ะ
เอาหลักฐานมาเลยผู้ใหญ่มีหลักฐานอะไรเอาออกมาเลย
ว่าหนูกู้เงินเขาถ้าไม่มีหลักฐานฟ้องค่ะ
ให้ทนายภัยศาลฟ้องกลับค่ะ

กองทุนมีค่ะกองทุนเงินล้านค่ะของหมู่บ้าน

ให้ผ่อนค่ะฟ้องคืนศาลขอขอผ่อนเขาไม่ให้ผ่อน

กำลัง ดำเนินการ อยู่ไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรอย่างนั้นเลย กำลัง ดำเนิน การ ใช่รับ ใช้ใช่

อืมอ่าที่เหลือผู้ใหญ่บอกก็ไม่ยอมเหมือนกัน

จะฟ้องเรื่องไปปลอมแปลงเอกสารก็ ก็เดินหน้ากันไป ฟ้อง

ขอให้หมอปลากับทนายภัยศาลช่วยเดินหน้าต่อไปค่ะ
หมอปลาทนายภัยศาลเอาไงดีเนี่ย

นายอำเภอบอกเพิ่งย้ายมาเหมือนกัน
พี่เขาพูดอะไรก็ได้นะครับ

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยย้ายไปกี่คนแล้วแล้วได้ทำไหม

เขาพยายามที่จะไปอธิบายให้สื่อฟัง
เขาพยายามใช้อะไรไม่รู้ปิดปากไม่พูด

ทำไมข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยมันถึงพูดไม่ได้
เขาเขาก็มีปากทำไมคุณไม่ให้เขาพูดบ้าง
เขาพยายามพูดให้สื่อเข้าใจนะแต่เขาพยายามไม่ให้พูด
และประเด็นที่สองมันก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอะ
ไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบขยิบตาใครไม่รู้อะ
ขยิบตาเพื่อไม่ให้คนพูดอะ
ไม่แน่ใจว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นป่วยหรือเปล่า
ถ้าป่วยรีบไปหาหมอนี่ที่ขยิบขยิบตาน่ะ
นึกว่าผมไม่เห็นเหรอ

เขาคือเรื่องอะไรฮะที่ที่เป็นแบ่งเป็นกี่คดีแบ่งเป็นกี่เรื่อง
ที่เขาต้องมาแจ้งความร้องขอความเป็นธรรมต่าง

คือชาวบ้านเนี่ยรวมทั้งตัวผู้ช่วยและกำนันเนี่ยร้องมาที่เรา
กับทนายภัยศาลกับหมอปลาเนี่ยร้องไปที่หมอปลา

กรณีที่มีการร้องเรียนไปที่อำเภอ
เรื่องของการมีการเป็นเอกสารเท็จ

แล้วก็เขาไม่รู้ขั้นตอนว่าลงโทษกันยังไงเพียงไร

เราเนี่ยต้องฟังความสองด้านเราก็
ทางนี้เขามาร้องทางนั้นเราไม่ได้ฟังเขา
เขาไม่ได้ชี้แจงเราก็เลยไปที่อำเภอ
เพื่อไปตามข้อที่จริงว่าบทสรุปเรื่องนี้มันเป็นไง
ถ้ามันเป็นแค่คนสองคนหรือกำนันอะไรเป็นเรื่องส่วนตัว

ผมก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอ
ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนายอำเภอหรือเจ้าที่ต่างเนี่ย
เราก็พยายามถามว่าไอ้การตั้งเรื่องถูกกล่าวหา

เขาก็บอกว่าตั้งแล้วลงโทษไปแล้ว

แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นวินัยร้ายแรงหรือไม่

กลุ่มเราฟังฟาร์มสองด้าน ไปถึงเราก็ต้องการแค่ขั้นตอนการที่ท่านอะ ครับ
ลงโทษท่านบอกมีโทษไหมเขามีผิดไหมมีมูลไหมเขาบอกมีแต่คือภาคทัน
แต่ข้อโต้แย้งมันขัดกันว่าเขาบอกว่ามีการนำเอกสารไปใช้แบบเท็จ
เอาลายเซ็นแบบเท็จขอดูได้ไหมว่าท่านตั้งเรื่องแบบไหน
แล้วผมก็พยายามจะสมมุติกับท่านในอำเภอว่าสมมุติเนี่ย
ถ้าเราไม่อยากเราอยากให้ชุมชนมันอยู่กันสงบยุติกันเนี่ย
สมมุติว่าเขาทางนี้เขาติดใจว่าสมมุติว่ามีคนไปเผาบ้านเรา
แล้วตำรวจจับได้โทษปรับห้าร้อย ตัวท่านนายอำเภอก็พูดตามเนี่ย
มีพยานหลักฐานหมดผมพูดในสื่อได้เลยว่า
ท่านก็บอกมันสมมุติไม่ได้สมมุติอย่างนี้ไม่ตรงเรื่องจริง
ผมก็เลยพูดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องสมมุติ
มันสมมุติว่าท่านพิสูจน์หน่อยได้ไหมว่าเราไม่ได้กล่าวหาผู้ใหญ่
เราแค่บอกว่าอย่าให้ชาวบ้านเขาทะเลาะกัน คือวันคือวันนี้อยากให้อำเภอพิสูจน์ให้ชัด
ให้ชัดว่าไอ้ข้อเก่าหา มากกว่าหยุดแค่ว่าภาคทันไปแล้ว

ก็ต้องมาชี้แจงกับคนกล่าวหาว่ามันไม่เป็นอย่างที่คุณพูด
คือไอ้การตั้งกำหนดโทษกับข้อหามันสอดคล้องกันไหมแค่นั้นเอง
แล้วส่วนที่เขาแจ้งความที่สพท่าวุ้งด้วยใช่ไหม
เรื่องคดีอะไรนะ คดีปลอมแปลงเอกสาร ปลอมแปลงเอกสาร
ตกลงเป็นเป็นใช้เอกสาร จริงๆเนี่ยเขาเขาเข้าใจผิดเขาชาวบ้าน
จริงเขามีอำนาจทำแต่จริงเนี่ยไอ้การทำข้อความใด
ถ้าตามคำกล่าวอ้างเขานะว่ามันเป็นเท็จว่าไปเป็นเกษตรกรเอ่อ
แต่ไปเป็นการถอดถอนเขาเนี่ยเขาเรียกข้อความเท็จ
อันนี้ถือถือว่าแจ้งได้ไหม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแจ้งได้แต่
หนึ่งคดี แต่ทีนี้เราให้ความเป็นธรรมทางสองฝ่ายผู้ใหญ่บ้านด้วย
ก็คือเราแค่ถามว่าเขาติดใจว่าเขาก็มารู้วันนั้นว่า
อันนี้มันเป็นการลงทันเขาลงไปแล้วไม่มีการบอกเขาหนึ่ง
สองเนี่ยเขาบอกเฮ้ยคุณเอาเอกสารเราไปใช้เนี่ย
มันเป็นวินัยร้ายแรงไหมทำไมโดนแค่นี้
เราแค่ให้ชี้แจงตอบกันไม่ได้ก็ตอบสมมุติไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องจริงผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คำว่าสมมุติคืออะไร
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปว่ากันเชิงของทางอำเภอกับทางตำรวจ
เรื่องเท็จไม่เท็จเอกสารเป็นยังไง แล้วเรื่องหนี้ที่เขาบอก
กำนันบอกเอ้ยผู้ใหญ่บ้านบอกยังไงก็ไม่คืนอะ
หักเงินเดือนไปไม่ใช่หนี้ที่หักเงินเดือนไปยังไงก็ไม่คืน
คืออย่างนี้เราก็ต้องต้องฟังว่าต่างฝ่ายต่างมีหลักฐานของตัวเองเนี่ย
ยันว่าอันนี้เขาบอกทางนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้กู้
ทีนี้กู้อะไรก็ตามเอาหลักฐานมาพิสูจน์
เรื่องส่วนตัวแต่ทนายไพศาลกับหมอปลาเนี่ยสนใจในเรื่องของประชาชน
อำเภอต้องมาตอบแล้วผมถามว่าโรงพักมันอยู่ห่างกันเนี่ย
ยี่สิบเก้าเนี่ย ทำไมคุณส่งเอกสารไม่ได้
ก็ตำรวจเขาบอกว่าเขาขอไปแล้วคุณยังไม่ให้ อ่าเหลือนาทีเดียว
ฝากนิดเดียว เพราะว่าผู้ใหญ่บอกแล้วแต่พี่เลยตาม
ฝากถึงฆาตรการชั้นผู้ใหญ่คุณยาวตำแหน่งของคุณอ่ะ
มาปิดปากข้าราชการชั้นผู้เล็กเพราะความจริงอะส่วนใหญ่แล้วอะ
มาอยู่ในข้าราชการชั้นผู้น้อยอย่าเอาตำแหน่งคุณมาปิดปากเขา
โดยเฉพาะไอ้เคสนี้แหละครับ ผู้ใหญ่บ้านบอกแล้วแต่พวกพี่เลย
อืม เดี๋ยวจัดให้ผู้ใหญ่รักนะถึงบอกฮะ
ไม่แต่ฟังเขาฟังขึ้นบ้างไหมที่หรือว่าเป็นเหตุเป็นผลไหมที่ทางผู้ใหญ่บ้านเขาชี้แจงมา
เขาเขามีสิทธิ์ที่จะกล่าวอ้างแต่ผมพูดตรงนี้ผมก่อนจะจบรายการนะ
เคสนี้อย่าคิดว่าออกข่าววันนี้แล้วเงียบนะผมบอกแล้วถ้าคำตอบไม่ได้ที่อำเภอ
ผมไปจวนถ้าไปจวนไม่ได้ผมไปที่มหาไทยมหาไทยไม่ได้เดี๋ยวไปสภา
เดี๋ยวทำให้ดูเพราะมันทั้งประเทศถ้ามีแบบนี้
ชาวบ้านทะเลาะกันตายคนที่อยู่ตรงกลางมันต้องพิสูจน์ให้ได้
ไม่ได้ไปกล่าวหาใคร เอาละครับโดยเฉพาะเรื่องผู้ใหญ่บ้าน
กับผู้ใหญ่ด้วยเพราะว่าหนูไม่ยอมเด็ดขาดอายันลูก
ยันหลาเลยค่ะยูทูปลงสิบปียี่สิบปีก็ยังอยู่แบบนั้น

ขอบคุณครับ จะฟ้องให้มากกว่าค่าตำแหน่งอีกค่ะที่หักไป เรามี
พื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง